ใครที่เมื่อคืนนอนเร็วตื่นมาเช้าวันนี้
ถึงช่วงแป้งนาโนตพอดี
มีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหว

แต่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวมันเกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ

เสียแป้งแฉ อี พี สาม
พูดถึงสารดีกาสารอุทธรสารชั้นต้น
น้อยอกน้อยใจฟังหน่อยละกันค่ะ
ที่ผมมีอีกเรื่องหนึงคือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ศาลนะครับ ผมอยากจะเรียน ประธานศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์และก็ศาลชั้นต้นของจังหวัดพัทลุง ผมตอนนี้ตัวคดีครับ ผมผู้เดียวที่ไม่ได้รับการประกันตัว
ผมตามว่าคนอื่นน่ะจะรวดตุกคดีพยายามฆ่า

ก็ตันตันตั้งมาเลยว่าโอ้เงิน สิบล้านร้อยล้าน อืมเผื่อไม่ให้ผม
ได้ประกัน ถ้าผมหามาได้ก็ เอาเลยครับ ไอ้เงินเคยตามที่ว่า
ได้ประกันติด อี เอ็ม ก็บอกผมยอมผมเขียนมาแล้วครับว่าถ้า
ติดดีเอ็มก็ได้ ยินยอมให้ติดดีเอ็มแล้ววางหลักทรัพย์ประกันตัว
ท่านนึกได้มีความเป็นธรรมไหมดุลพินิจของท่านนั้นดุลอะไร
กับผมตามเลยว่าดุนไหนเลย นี่แหละคุณผู้ชมอันนี้คือ
บางช่วงบางตอนนะคลิปเต็มก็ประมาณห้านาทีนะคะ
คลิปสองคือเขาก็พูดถึง สาเหตุที่เขาโดนคดี สั้น
ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการดำเนินคดี จาก เจ้าหน้าที่รั ฐใช่ไหม Kum ya ga biên.
แต่คลิป ล่าสุด อีพีสามเนี่ยตั้งคำถามยิงตรงถึง ศาล เลยค่ะศาลศาล ฎีกา ศาลอุทธรณ์

บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่ชั้นดำเนินคดี

เพราะว่ามีสัญญาณ
เพราะมีสัญญาณว่าไม่มีโอกาสต่อสู้คดี
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตามสิทธิ์ของประชาชน
ตรงที่ว่าจรวด เป็นผู้ต้องหาคดี อุกชะกันเขาก็ได้ประกันหมดแต่ผมคนเดียวไม่ได้ประกันตั
พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ทำไม จรวดได้ประ กันตัวผมทุกกัน กันแกล้งใช่ไหมครับมี ปัญหาเจ้าหน้าที่ไล่
มาจากปมขัด แย้งกับ เจ้าหน้าที่ รัฐ ก็เลยโดน กลั่นแกล้งใช่ไหม มี หูร่วม รถนุกก็ แจ้งความอยู่ไม่ได้โจ้ ไม่ได้โจ
แล้วก็บอกอีกด้วยนะบอกว่ามีคนที่โดนทำแบบนี้อีก
ก็เลยบอกให้ผู้มีอำนาจลองปลอมตัวเข้าไปในเรือนจำซิ
ไปตรวจสอบซิว่ามันมีจริงไหมลอง ฟัง ช่วงนี้หน่อยละ กันค่ะ ซึ่งผมตามเลยครับท่าน ท่านลงปลอมตัว
ก็กราบประทานอภัยโทษครับ อืมคือถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้เต็มๆเนี่ย ก็จะ ได้ยินประโยค ของ แป้งนาโนดเนี่ยแหละ ครับ สวัสดีครับ เนี่ยอ่า
ถึงขั้นบอกว่าเออถ้าเกิดว่าอย่างนั้นก็ยุบไปเลยละกัน
ไม่ต้องมีแล้วตอนท้ายเนี่ยก็มาเหมือนกับกราบขอประธานอภัย
บางคนก็บอกอ้าวนี่พูดไปแบบตบหัวรูปหลังหรือยังไง
คือลักษณะพูดประมาณว่าตำรวจทำสำนวนมายังไง

การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกระบวนการ ยุ ติธรรม เนี่ย Pongo de tu galería.
ช่วงท้ายคลิปเขากราบขอโทษแล้วเขาก็บอกอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ไม่อยากให้มีใครกลุ่ม ไหนใช้ อำนาจรัฐ Stai pure però.
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูข้างหลัง
สีประตูประตูสีน้ำตาลอมแดง
เสื้อสี เข้ม ห มวก ใส่กลับ ด้าน Lebo nyata ma randa pongum.
อันนี้เห็นไหมเราเปรียบเทียบคลิปสองกับคลิปสามอ่า

แล้วดูหมวกคุณผู้ชม
ตรงเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรง ที่ร้อยสายหมวกเข้าไปอะขึ้นรถ ให้กับลูกค้า

ค่อยปล่อยเหรอ อืมแล้ว

เห็นบอกว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ออกมาแล้ว
เอาอีกห้าวันจะมอบตัวมันจะจริงไหมหรือจะยังไง

ค่ะ จันทร์เหลืองคารนะนะคุณผู้ชม เอ่อไม่ว่าคุณผู้ชมฟังคลิปเสี่ยแป้ง ครับ
ฟังสิ่งที่เสียแป้งนาโนดระบายออกมาแล้วคุณจะเข้าข้างเสียแป้งหรือเปล่า
แต่อย่าลืมนะเขาเป็นนักโทษนะเขามีคดีติดตัวอยู่คุณผู้ชม
แล้ววันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเพราะถ้าหากว่านักโทษแป้ง
หรือเสียแป้งไม่ได้หลบหนีเขาต้องไปศาลแล้วครับ
วันนี้เป็นวันอ่านคำพิพากษาคุณผู้ชมฮะ
กรณีที่นักโทษแป้งกับพวกเนี่ยโดนคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในผับ
เมื่อปี หกสอง ครับนี่ฮะภาพตอนวันเกิดเหตุเลย
นี่เดือนกันยายนปีหกสองเสียแป้งกับพวกเนี่ย
ไปมีเรื่องกับตำรวจในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง

หนึ่งในพักพวกเสียแป้งควักปืนจ่อหัวตำรวจนายหนึ่งที่ไปเที่ยวผับ
แล้วเสียแป้งกับพักพวกคนอื่นก็เข้ามาห้าม
ทุกคนรวมไปถึงเสียแป้งเนี่ยพกปืนเข้าไปในสถานบันเทิงแห่งนี้ด้วยครับ
นักท่องเที่ยวก็ต่างแตกตื่นกันนะ
วิ่งหนีออกมาจากผับบางคนก้มลงไปคลานกับพื้นเลย
ต่อเนื่องมาในวันเดียวกันในเหตุการณ์เดียวกัน
คุณผู้ชมหลังจากมีเรื่องในผับแล้ว
พักพวกของเสียแป้งก็ตามออกมาไล่ยิงตำรวจนายหนึ่งที่หน้าผับ
ลักษณะเหมือนหมายจะเอาชีวิต จะยิงไซได้

ตำรวจต้องวิ่งกระเสือกกระสนหนีตายเอา
หลังเหตุการณ์นี้ครับตำรวจสภ.เมืองพัทลุงก็แจ้งความดำเนินคดี
กับเสียแป้งและพวกข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
และพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ศาลจังหวัดพัทลุงนัดอ่านคำพิพากษาวันนี้เลย
แต่ว่าอย่างที่ทราบกันดีนักโทษแป้งหลบหนีไป
ศาลก็เลยต้องออกหมายจับนักโทษแป้งในข้อหาไม่มาฟังคำพิพากษา
ทำให้ตอนนี้ก็มีหมายจับเพิ่มมาอีกคดีหนึ่งครับ
หากนับรวมก่อนหน้านี้
นักโทษแป้งนาโนตเนี่ยก่อคดีมาแล้วร่วมสิบสี่คดี
และยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายเนี่ย
กลัวอิทธิพล กลัวว่าจะมีภัยคุกคามมาถึงตัวอืม

คดีแรกเมื่อปี ห้าสิบ เรื่อยมาจนถึงปี หกสิบสอง ก็คือ

แต่ละคดีล้วนเป็นข้อหานักก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นครับ
เหตุเกิดในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงและนครศรีธรรมราช
ส่วนคดีสุดท้ายก็คือคดีบุกชิงตัวในจรวดเมื่อปี หกสิบสอง
ระหว่างรอคำพิพากษาครับนักโทษแป้งก็หลบหนีออกมา
คุณผู้ชมนะยังจำกันได้ออกจากโรงพยาบาลมา
ก็เลยโดนแจ้งข้อหาเพิ่มอีกสามคดีคือ
หลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขัง
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานและร่วมกันมีอาวุธปืน
และอาวุธสงครามไว้ในครอบครองก็คือ
จากเหตุการณ์ที่ไปปะทะกับเจ้าหน้าที่บนเทือกเขาบรรทัดนั่นเองครับ ส่วนไอ้คดีบุกชิงตัวจรวดเมื่อปี หกสอง เนี่ย เสียแป้งโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันปล้นทรัพย์ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสภ.นาขยาดคดีนี้ทาง
ติของนายจรวดก็แจ้งความตำรวจชุดจับกลุ่มฐานเรียกเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โดยอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้าครับ
นัดส่งฟ้องตำรวจเจ็ดนายและพลเรือนหนึ่งคน

ทั้งความผิดกรณีอุ้มรีด
ความผิดละเว้นปฏิบัติหน้าที่
มีความผิดข่มขืนใจใช้กำลังประทุษร้าย
รวมถึงกักขังนุ่งเหนียวและลักทรัพย์กันโชคทรัพย์
ซึ่งศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้า
นัดฟังคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ

นัดส่งฟ้องตำรวจเจ็ดนายพลเรือนหนึ่งคน
นี่มาดูรายละเอียดกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ารายชื่อก็ออกมานะคะ
ซึ่งทีมข่าวได้ข้อมูลเชิงลึกมาบอกว่ากลุ่มตำรวจ
ทั้งแปดนายที่บุกไปอุ้มนายจรวดเนี่ยนะคะ
ปีหกสองเนี่ยนายจรวดหรือว่านายสิทธิเดชทรงเดชะ
จากบ้านพักในพื้นที่ตำบลลำปำที่พัทธลุงเนี่ยนะ
ในจำนวนนี้มีตำรวจเจ็ดนายพลเรือนหนึ่งคนเอาใครบ้าง
ตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจตรีฤทธิไกรคนนี้
คือคนที่ไปแจ้งความเอาผิดเสียแป้งในคดีชิงตัวจรวดนี่แหละ
แล้วก็มีร้อยตำรวจเอกอภิชาติเป็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มตัว

นี่เราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นเดี๋ยวให้ขึ้นมาทีละฝั่งนะคะ
แล้วก็ร้อยตำรวจเอกวิทยา ดาบตำรวจธนนทร ดาบตำรวจนิรัตน์
ตำรวจตรีอานัทร้อยตำรวจเอกสุรินและนายอำพร
คนนี้คือใครล่ะนายอำพรพลเรือนคนนี้เนี่ยเป็นสายลับ

อันนี้ฝั่งหนึ่งนะส่วนฝั่งกลุ่มของเสียแป้งที่ไปชิงตัวจรวดอะมาแล้ว
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็มี ดาบติ๊กอ่าดาบติ๊ก ดาบติ๊กเหรอ
จ่าติ๊กนี่แหละ ร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิแล้วก็มีจ่าสิบเอกสมมิตรครับ
หรือว่าจ่ามิตรรวมถึงมีนายสมชาย พ่อของนายจรวดแล้วก็ประธานติ่ง
ประธานติ่งสมชายนุ่นเกลี้ยงคือมีสองสมชายนะ สมชายหนึ่งคือครับ
สมชายนุ่นเกลี้ยงเป็นประธานติ่งอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลปรางหมู่
เราก็เคยสัมภาษณ์สมชายอีกสมชายหนึ่งคือพ่อของนายจรวด
แล้ววันที่เกิดเหตุนัดหมายแลกตัวกันในพื้นที่นาขยาดที่ควนขนุนของพัทธลุง
แล้วก็มีการยิงปะทะกันก็เลยทำให้ตำรวจชุดจับกลุ่มจรวดเนี่ย
โดนยิงได้รับบาดเจ็บด้วยแล้วหลังจากนั้นนะคะ
กรกฎาหกสองญาติของจรวดเนี่ยไปแจ้งความ
กรณีที่จรวดถูกตำรวจภาคแปดอุ้มตัวไปแล้วก็เรียกเงินล้านห้า
ถัดมาอีกไม่กี่ชั่วโมงสักสิบสองชั่วโมงได้ก็คือกลางดึกของวันที่สามกรกฎา
ตำรวจชุดสืบภาคแปดเนี่ยนำโดยพันตำรวจตรีฤทธิไกร
ก็ไปแจ้งความเสียแป้งข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธ
ซึ่งทางอัยการสูงสุดในชี้ขาด ฟ้องกลุ่มตำรวจในคดีอุ้มรีดเงินนายจรวด
ข้อหาหนักผิดฐานไหนก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบอุ้มกันโชคทรัพย์
แล้วฝั่งของเสียแป้งที่บุกไปชิงตัวนายจรวดล่ะก็มีเสียแป้งเนี่ยแหละ
ที่เป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งถูกสั่งฟ้องคนเดียว
อย่างที่บอกไงคุณผู้ชมตรงนี้แหละมันเป็นปมมาเห็นไหมที่ลูกศรเหลืองชี้ไปอะ
แป้งโดนคนเดียวที่เหลือเล็กๆๆด้านข้างแต่อัยการบอยลงมาจนถึงพ่อของนายจรวดอ่า
ไม่โดนเลยนี่แหละสารพิพากษาจำคุกแป้งนาโนตยี่สิบปีหกเดือน
ก็คือสิ่งที่นักโทษแป้งเนี่ยมาระบาย ในคลิปว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม ใช่
ทำไมเขาโดนอยู่คนเดียวประกันตัวก็ไม่ได้รับการประกันด้วย

เออ อีกคลิปนึงครับนะที่ผมมีอีกเรื่
คุณผู้ชมครับ สัญญาณนี้เนี่ยคือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของ

ผมจะอ่านจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย
ผมทำให้ไม่แน่ใจว่า

เพราะว่าญาติญาติที่เป็นผู้พี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่าน่ะ
โดนแล้วโดนแล้วครับคุณผู้ชมนี่ไง

สำนวนให้อายการสั่งฟ้องแล้วครับในคดีช่วยหลบหนีฮะ
ร้อยตำรวจเอกวิโรธบุญแขนะครับรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองพัทลุง
ในฐานะพนักงานสอบสวนคดีเสียแป้งหนีนะ
สรุปสำนวนคดีของนายกสิชาติทองด้วงอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
ถูกแจ้งเขาหาช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
หรือผู้ต้องหาไม่ให้ต้องรับโทษหรือถูกจับกลุ่ม
ซึ่งกษิชาติปฏิเสธแล้วก็ยื่นตัวยื่นประกันตัวออกไป
เมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาใช่ไหม
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนในคดีนี้
ลงความเห็นสมควรสั่งฟ้องในข้อหาช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
หรือผู้ต้องหาไม่ต้องรับโทษหรือถูกจับกลุ่ม
แล้วส่งสำนวนให้อายการจังหวัดพัทธลุงพิจารณาสำนวนสั่งฟ้อง
เบื้องต้นอายการจังหวัดอยู่ระหว่างการพิจารณาครับ
น่าสนใจว่าคุณผู้ชมย้อนไปกษิชาติท่านนี้คนนี้
เคยเปิดใจกับไทยรัฐทีวี สิบสอง พฤศจิกายนหลังประกันตัวออกมาเนี่ย
เขายืนยันในความรู้สึกของตัวเองบอกผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องการหนีของแป้ง
โดยเฉพาะการเข้าป่าส่งเสบียงผมจะไปทำได้ยังไง

แต่ผมป่วยเป็นหมอนรองกระดูกครับลองฟังดูฮะ

เขาก็หาว่าผม ได้เป็นคนนำเสบียง อาหาร

แต่ผมไม่ได้เดินป่าไม่ได้เป็นชุดสมาร์ท
ไม่ได้เป็นชุดสายตรวจที่จะต้องลาดตะเวนในป่าครับ
เพราะว่าผมมีเส้นเอวนะครับ
มันเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมครับ

สายในเมืองสายสายเปย์

คุณกสิชาติเนี่ยเขาให้ข้อมูลแบบนี้
เขาบอกเสียแป้งอะโอ๊ยไม่ชอบเดินป่าหรอก
ชอบเที่ยวในเมืองเขาเขาเป็นสายเปย์นะครับ
ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับชาวบ้านบนเขา

โอ้เสียแป้งเขาชำนาญแล้วเรื่องเดินป่าเนี่ยนะครับ
สำหรับกษิชาติเนี่ยเป็นญาติผู้พี่ของเสียแป้งนะครับ
ตำรวจนำหมายสารค้นบ้านเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็ยึดปืนของกลางแล้วก็แจ้งเขาหาช่วยเหลือเสียแป้งหลบหนี
แล้วก็ถูกส่งฝากขังแล้วก็ยื่นประกันตัวในวันเดียวกันนั่นแหละครับ
นี่แหละเป็นสัญญาณที่แม่เพราะก่อนหน้านี้เสียแป้งเขาบอกไงมี เออ
มีเขาเรียกยื่นเงื่อนไข อย่าดำเนินคดีนะ ครับ
กับญาติผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการช่วยหลบหนีน่ะ
นี่ไงก็เลยพี่มองว่าถ้าคดีมันดำเนินไปแบบนี้
เสียแป้งจะยอมมอบตัวหรือ อ่านะ อืมมาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมมีคนไหนเปลี่ยนใจไหม
จากที่เคยเชียร์ เอาเอาใจช่วย นักโทษแป้ง อืม อืมค่ะ
อยากจะไม่ให้โดนวิสามันอยากให้มามอบตัว
แล้วก็ เปิดเผย แฉกระบวนการยุติธรรมไป เลยยัง มีเชียร์อยู่ไหม เนี่ย อ่า ลูกศิษย์ครับนะที่ผม
คุณผู้ชมมาย้อนดูหน่อยจดหมายเป็นจดหมายที่มาหลายทอดเหลือเกิน ค่ะ

ทนายส่งให้นี่ฮะดรธนกฤษจิตอารีรัฐ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรอง นายกรัฐมนตรี ผมก็ไม่ทราบว่าข้างใน มันจะมีอะไรบ้างนะครับ

กลางรายการเลย อะ กลาง รายการเลย
บอกว่าเขาคับข้องใจอะไรบ้าง
ร้องเรียนอะไรไปถึงนายก

สมศักดิ์เทพสุทินบ้างคุณผู้ชม
ลองมาดูกันหน่อยครับเขาบอกว่าความไม่เป็นธรรม
ในการประกันตัวผู้ต้องหานี่แหละที่เขาเรียกร้อง
ตำรวจบางนายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เรียกรับเงินและยักยอกทรัพย์สิน

ตำรวจนั้นเป็นตำรวจยศพันตำรวจโทสองนาย

เรียกรับเงิน ห้าหมื่น บาทแลกกับการปล่อยตัว
เรื่องการขายสินค้าในเรือนจำราคาไม่เป็นธรรม
รวม ถึงการ ทรมานนักโทษ โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษกันหมดฮะ อังกฤษครับ
อันนี้ต้องไปเรื่องของกรมราชธรรมแล้วนะ
แล้วก็ยังมีเรื่องการรื้อคดีของอายการคนหนึ่งกับพักพวก
โดยมีอายการระดับสูงที่เรียกรับเงินห้าแสนบาท

จึงถูกฟ้องดำเนินคดีเพียงคนเดียว
ทั้งนี้ครับนักโทษแป้งก็มีความสงสัยว่า
ทำไมคดีที่เขาถูกจับเป็นคดีปล้นทรัพย์

ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดสิบปี
แต่สุดท้ายศาลมีคำพิพากษาเป็นคดีลักทรัพย์
ให้ลงโทษจำคุกสี่ปี
แต่มีหลายกรรมและคดีตามพรบออาวุธปืน
ทำให้ต้องถูกจำคุกนานถึง ยี่สิบ ปี สิบหก เดือน
และคดีนี้อยู่ระหว่างชั้นอุทธรณ์

เพื่อขอให้มีการรื้อคดีเอาผิดกับข้าราชการ
ที่นักโทษแป้งเนี่ยร่ายยาวมา

ก็จะมีการนำข้อร้องเรียนของนักโทษแป้ง
ยื่นให้กับสามหน่วยงานคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อจะให้ตั้งกรรมการ
ทึกจับกลุ่มที่มีอยู่อีกจำนวนมากแต่ว่ายังเปิดเผยต่อสื่อมวลชนและสาธารณชนไม่ได้
รวมไปถึงและสำนักงานอายการสูงสุด
ให้ตรวจสอบว่ามีอัยการคนไหนเนี่ยเกี่ยวข้องบ้างครับ
เป็นสิ่งที่ดรธนกฤษจิตอารีรัตน์มามาบอก
ในรายการของพี่อุ๋ยเปิดปากกับภาคภูมิ ครับ

นักโทษแป้งยังเป็นผู้ต้องขัง
อยู่ระหว่างหลบหนีคุณผู้ชมอันนี้เป็นข้อเท็จจริง

และดรธนกฤษก็อยากให้นักโทษแป้งเนี่ยมามอบตัว
เชื่อว่าตอนนี้นักโทษแป้งยังอยู่ในประเทศแหละ

ที่ไม่เข้ามอบตัวก็อาจจะมอบใน ห้าถึงหก วันนี้

เพราะว่าสิ่งที่นะครับ

ก็คือเสียแป้งต้องกลับมามอบตัว